คุณผู้ชมครับเมื่อวานมีทวิตที่ขึ้นอันดับหนึ่ง

แล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่นะครับ
เมื่อวานบรรดาคนที่ชื่นชอบคนที่ติดตามน้องลิซ่า

แล้วก็นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็ให้กำลังใจลิซ่าเหมือนกันนะครับ
นี่ครับคือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ลิซ่าในลุคใหม่ผมสีชมพูนะครับ

เป็นภาพที่เธอถ่ายกับเพื่อนสมาชิกในวงทั้งสามคน
ก็คือเจนนี่จีซูแล้วก็โลเซ
ซึ่งทั้งเจนนี่จีซูและโลเซนะครับ
ล่าสุดสื่อเกาหลีใต้รายงานนะครับว่า

ผลการตรวจเพื่อนสมาชิกทั้งสามคน
ก็คือทั้งโรเซจีซูและเจนนี่

ขณะที่ลิซ่าแม้ว่าจะติดโควิด
แต่เป็นอาการป่วยที่ไม่แสดงอาการนะครับ

รวมถึงชาวโซเชียลทั่วโลกได้รับทราบข่าว
พร้อมใจกันแสดงความเป็นห่วงลิซ่า

แฮชแท็กที่พุ่งทะยานขึ้นเมื่อวานนี้
เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งตลอดทั้งวันเลยนะครับ
แต่ทีนี้มีคนเขาก็เข้าไปตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะ

ว่าน้องลิซ่าตกลงแล้วไปติดโควิดมาจากไหนนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามเรื่องนี้กับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็ให้กำลังใจคนไทยทุกคน
ให้กำลังใจหมดนะครับเอาฟังเสียงกันหน่อย
ให้กำลังใจทำไมให้ไม่ไม่ให้กำลังใจไม่ต้องถามเลย
คนไทยทุกคนให้ใจหมดอะ ค่ะ
เนี่ยค่ะนายกก็ให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้พอเมื่อวานช่วงบ่ายเย็นรู้ข่าวแบบนี้เนี่ยนะคะ
โอ้โห หลายคนเป็นห่วงค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูที่บ้านเกิดของน้องลิซ่าที่บุรีรำกันหน่อย
เพราะว่าพอคนบุรีรำรู้นะก็เป็นห่วงน้องลิซ่า
อย่างกลุ่มแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินที่สถานีรถไฟบุรีรำเนี่ยนะ
พอรู้ข่าวก็เป็นห่วงค่ะแล้วก็บอกว่าน้องลิซ่าต้องหาย
ต้องหายเร็วนี้แน่นอนเพราะว่าน้องร่างกายแข็งแรง
นี่ค่ะไปคุยกับคุณรุ่งอรุณ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านต้นตำรับลูกชิ้นยืนกินป้านกเนี่ยนะคะ
บอกว่าพอรู้ข่าวแล้วเนี่ยตกใจนะเป็นห่วงมากเลย
น้องลิซ่าเนี่ยถือว่าใช้คำนี้เลย
เป็นคนสำคัญของแบรนด์แม่ค้าลูกชิ้นยืนกิน
เพราะว่าเพราะน้องลิซ่านี่แหละพูดไปเจ็ดวินาที
สร้างกระแสให้ยอดขายมันพุ่งสูงมาก
แล้วก็ทำให้ลูกชิ้นยืนกินบุรีรำ
กลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ
แล้วก็ดังไกลข้ามประเทศอีกด้วย
ก็อยากฝากถึงน้องลิซ่านะคะบอกว่าชาวบุรีรำน่ะ
คิดถึงเป็นห่วงเอาเดี๋ยวฟังเสียงนะคะ
ยืนกินที่ส่งกำลังใจให้กับน้องลิซ่าหน่อยค่ะ
ขอส่งกำลังใจให้น้องลิซ่าให้หายป่วยจากโควิดเร็วๆนะคะ
ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากให้น้องลิซ่ากลับมา
ทานลูกชิ้นเหมือนเดิมด้วยนะคะ สู้ๆนะคะสู้ค่ะ นี่ให้น้องลิซ่าสู้ๆแล้วก็บอกว่าอยากให้น้องเนี่ยกลับมามาชิมลูกชิ้นยืนกินโฉมใหม่เพราะว่า